คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะมีการโพสต์เอาไว้เหมือนกัน
โพสต์คลิปเอาไว้นะคะมีผู้หญิงไทยพาสามีชาวต่างชาติ
ทวงเงินกับลูกหนี้แล้วเหมือนกับว่าลูกหนี้เนี่ย
ไม่มีเงินที่จะใช้คืนสามีชาวต่างชาติก็เลยเข้าไปทำร้ายร่างกาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ คลิปภาพนี้ไปดูคลิปกันก่อน ครับ ผู้ใดตีไผ โทมัสตบหัวสองเถื่อ ตีพ่อข่อยแล้วมาข่อยนอกใต้เจ้าเสียจังไหนว่าเป็นหยังดอก เออ โทมัสตีผมสมชาย Have a video from this? เอาเป็นเป็นหนีกันมาตีกันกันบ่ได้เลย
ตามคลิปนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงไทยคนนึง
พาสามีชาวต่างชาติไปทวงเงินกู้ลูกหนี้ก็คือนายสมชายวรทงชัย
อายุสามสิบเก้าปีเหมือนกับว่าติดหนี้ทั้งตนทั้งดอกไม่ยอมคืนสองเดือนกว่าแล้ว
แต่พอไปทวงนายสมชายไม่มีเงินให้ชายชาวต่างชาติก็เลยไปทุบ
นายสมชายได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นพื้นที่หมู่สิบ
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำที่ตำบลหนองตาดนะคะนายสมชายก็เลยไปแจ้งความว่าถูกชายชาวต่างชาติคนนี้ตบที่ไทยทอย
แล้วก็ตบหัวด้วยสามครั้งจนได้รับบาดเจ็บทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้แล้วก็ขยายผลให้เพิ่มเติม
ไปคุยกับแม่ของนายสมชายค่ะแม่ของนายสมชายลูกหนี้ที่ถูกทวงหนี้อะนะบอกว่านางน้อยกับสามีชาวต่างชาติไปที่บ้าน
ขู่ว่าถ้าไม่คืนเงินจะฟ้องแล้วก็ยึดรถนวดฟางข้าวไปแต่แม่บอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่รถของนายสมชาย
แต่เป็นรถของนายชุมพลน้องชายของนายสมชายอีกทีแต่นางน้อยกับสามีชาวต่างชาติก็ไม่ยอม
นายชุมพลก็อยากฝากไปถึงนางน้อยว่าทำแบบนี้เขาเสียหายนะไม่มีรถไปทำงานซึ่งรถก็ไม่ได้เป็นของนายสมชายลูกหนี้เขาซะหน่อย
แล้วผมมีงานอยู่เขาว่าจะไม่ให้อัดอัดฟางอยู่
เรียกว่าอะไรนาปังผมก็ไม่ได้ไป
ทีนี้นางน้อยกับสามีชาวต่างชาติเขาให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวของเราไปบ้านนางน้อยด้วยไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่สามีนางน้อยที่เป็นชาวต่างชาตินะคะเห็นทีมข่าวก็เหมือนกับโบกมือไล่ให้กลับอะนะ
ก็บอกแค่ว่าเป็นหน้าที่ของทนายความให้เป็นคนจัดการ
แต่ว่าพ่อของนางน้อยค่ะพ่อทองแดงสิริอุดมรุ่งโรธ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
พ่อของนางน้อยบอกว่าตัวนางน้อยลูกสาวเนี่ยนะกับสามีชาวต่างชาติเนี่ย
ชาวต่างชาติมาอยู่เมืองไทยได้สี่ปีแล้วมีอาชีพเลี้ยงวัวขาย
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นแบบที่นำเสนอข่าวไป

ทองแดงบอกว่าลูกสาวกับลูกเขยชาวต่างชาติเนี่ยไม่ได้ปล่อยเงินกู้
เพียงแค่ว่าให้คนที่รู้จักกันยืมเงิน
ลูกสาวกับนายสมชายก็รู้จักสนิทสนมกันดี
นายสมชายมาขอความช่วยเหลือมาขอยืมเงิน
แต่สุดท้ายก็นายสมชายไม่ยอมคืนเงินก็เลยตามไปทวง
แล้วถูกนายสมชายทำร้ายร่างกายก่อน
เขาบอกว่าถูกนายสมชายทำร้ายร่างกายก่อน
ลูกเขยชาวต่างชาติก็เลยปกป้องลูกสาว
ไม่ได้ว่าไปทวงเงินแล้วสมชายไม่มีเงินก็เลยไปทำร้าย
อันนี้พ่อของนางน้อยบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนที่ไปยึดรถของนายชุมพลเนี่ย
แม่ของนายชุมพลเป็นคนบอกให้ยึดมาเอง
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปยึดมา
ทีนี้ค่ะทางทนายความของนายสมชายลูกหนี้

เขาบอกว่าตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
พรุ่งนี้จะพานายสมชายไปหาพนักงานสอบสวน
สพเมืองบุรีรำให้ดำเนินคดีกับนางน้อยและสามีชาวต่างชาติ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นและร่วมกันทวงหนี้โดยไม่ชอบ
เป็นความผิดตามพรบทวงหนี้ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายกับลูกหนี้
แล้วก็ให้กู้เงินดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดด้วย
รวมถึงเรื่องของการยึดรถไปเนี่ยค่ะจะแจ้งความด้วยนะคะ

ร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่าเดี๋ยวเรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมถึงคุยกับทนายความเพิ่มเติมด้วยวันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ